ครับไปดูเหตุการณ์อุกอาจที่สมุทรปราการนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งอาชีพเลี้ยงปลานินกับที่บ้านอายุเพียงสิบแปดปีนะฮะครับ

ระหว่างหันหลังเปิดประตูบ้านอยู่เนี่ยมีคนร้ายเนี่ยซุ่มอยู่ข้างหลัง
แล้วเอาปืนรัวยิงใส่ห้านัดนะครับ
แล้วก็ไปฝังที่ศีรษะเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้คนที่เสียชีวิตคือนายธนวัฒน์คงชมแพ่งอายุสิบแปดปีครับ
ถูกยิงไปห้านัดด้วยกันบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตเลย
อยู่ที่หน้าบ้านในซอยสุนทรวิพากษ์ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจแล้วแต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจพร้อมชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
พบว่าผู้ตายนั้นมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเจาะที่หมวกกันน็อก
ทะลุเลยครับที่บริเวณด้านขวาไปฝังในที่ศีรษะหนึ่งนัด
แขนขวาสองนัดแล้วก็หน้าอกอีกหนึ่งนัด
สันนิษฐานเบื้องต้นเนี่ยระหว่างที่ผู้ตายขี่รถกลับมาที่บ้าน
คนร้ายน่าจะขี่ตามหลังมาครับโดยที่ผู้ตายไม่รู้
นะกระทั่งมาถึงหน้าบ้านผู้ตายก็จอดรถลงไป
จะเปิดประตูรั้วที่หน้าบ้านจะนำรถเข้าบ้าน
แล้วคนร้ายเนี่ยซุ่มอยู่ข้างหลังตามมาก็เอาปืนกระหน่ำยิงใส่ถึงห้านัดด้วยกัน
นะครับด้านพ่อของผู้ตายบอกว่าที่ผ่านมาลูกก็ไม่เคยมีปัญหาความขัดแย้งกับใคร
เพราะว่าก็ทำงานดูแลบ่อเลี้ยงปลานินให้ที่บ้าน
แต่ลูกเนี่ยเป็นคนใช้เงินเก่ง ปกติลูกเวลามีปัญหาก็ไม่ไม่เล่าอะไรให้ฟังนะฮะนะฮะ
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีการขอเงินคุณพ่อยี่สิบบาทแล้วออกไปข้างนอก นะแล้วก็ขับรถกลับเข้ามา ค่ะ
ไปเติมน้ำมันจริงออกจากบ้านทุกวันแต่จะกลับมาตอนนู้นอะ
ตีสองตีสามตีสี่ฟ้าสางแต่ล่าสุดคือกลับมามาเร็วผิดปกติ
โดนคนร้ายตามมาฆ่านี่แหละฮะนะฮะความคืบหน้าของคดีตำรวจได้ส่ง
สืบสวนลงไปแกะรอยแล้วเส้นทางที่คนร้ายคาดว่าใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็เดี๋ยวเรียกคนในครอบครัวไปสอบปากคำนะฮะก็คาดว่าผู้ตายเนี่ย
คงจะมีปัญหากับวัยรุ่นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วครับและมีความขัดแย้งส่วนตัวกันมาก่อน
นะฮะแต่ว่าก็ไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไปหรอกนะ
เรื่องของความขัดแย้งในกลุ่มวัยรุ่นทั้งเรื่องของปัญหาชู้สาว
อาจจะออกไปแล้วไปเจอคนนั้นคนนี้ไปคำเมนต์กันก็ยังไม่ทราบ
หรือว่าเรื่องของยาเสพติดเพราะว่าจริงแล้วผู้ตายมีประวัติ
กับเรื่องของยาเสพติดมาก่อนนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ถึงเรื่องของการขัดผลประโยชน์
แต่ว่าอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเสพต่างนะ
ทั้งหมดเป็นแนวทางในการที่จะสืบสวนต่อแล้วก็ตามผู้ก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป